คุณผู้ชมที่จังหวัดกำแพงเพชรเกษตรกรผู้ปลูกแตงโม
เฮ่ เพราะว่าอะไรแตงโมที่นี่โอ้โหแตงโมแตงโม
แตงโมขายดีจ้า
ขายดีมากราคาดีอีกด้วย
เกษตรกรเขาก็ดีใจสิครับ
นี่คือไร่แตงโมที่อยู่ที่หมู่สิบสอง

จิตธนาวารีสุกอายุห้าสิบสองปี
เขาปลูกแตงโมเอาไว้สี่สิบไร่
แล้วมีกี่สายพันธุ์สามสายพันธุ์ฮะ
ไร้เมล็ดเคี้ยวไปไม่ต้องมีเมล็ดให้กวนใจ
โอเคอะเขาบอกว่าช่วงฤดูหนาวแบบนี้
เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมดีใจเป็นพิเศษ
แตงโมขายได้ราคาดี
ช่วงนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมาก
เพราะในช่วงที่ผ่านมาหลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมไง
ผลผลิตเสียหายไปเยอะทำให้ผลผลิตแตงโมน้อยกว่าในปีก่อน
เมื่อน้อยลงแต่ความต้องการยังมีมาก
โอ้ยราคามันก็ดีดิน้องใบตอง
โอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าเป็นที่ต้องการของตลาด
แล้วแข่งกันขายเลยตอนนี้โอ้โห
เอาเขาบอกว่าทางไร่วางกลยุทธ์นะ
ขายแตงโมแบบคละไซส์ในราคากิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท
หากใครต้องการแตงโมไซส์ใหญ่อยากได้

แบบลูกใหญ่เลยนะทางไร่จะขายราคาลูกละสิบสี่บาท
คือถ้าไปซื้อที่ไร่เอาแน่นอนมันจะถูกลงอยู่แล้ว จ้ะ
อยากจะบอกแบบนี้นี่ แตงเหลือง ใหญ่มากแล้วหวานฉ่ำ สีเหลือง อุ้ยแล้วลูกใหญ่จริงคุณเห็นไหม
แล้วไปซื้อเอาที่นั่นราคาถูก
แต่ถามหน่อยถูกอย่างนี้ไอ้ลูกละสิบเอ็ดบ้าง
หรือว่าลูกใหญ่สิบสี่บาทบ้างเนี่ย
กำไรสักแค่ไหนเกษตรกรเขายิ้มเลย
บอกว่าขายราคาแค่นี้พอแล้วถ้าขายได้หมดสวนหมดไร่
กำไรจะเป็นล้านกับราคาแบบนี้
ใครจะเชื่อครับโอ้โหสุดยอด
เห็นแบบนี้แล้วโอ้ยบักแตงโมอยากกิน

ถ้าเกิดว่าเราสนใจที่จะปลูกอะไรทำอะไรอย่างนี้
ก็ต้องมีเทคนิคแล้วก็เรื่องของการตลาดอันนี้สำคัญเนาะ